เป็นผู้พิทักษ์สันติราชในจังหวัดนครปฐมนะคะ
มีความสามารถพิเศษก็คือการเล่นดนตรีแล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษนี้นะคะ
เล่นดนตรี เปิดหมวก หารายได้เสริมนะคะเป็นจิตอาสานะคะ อ่าฮะ อ่า ครับ
ไปช่วยโครงการต่างรวมทั้งจัดซื้อหมวกกระน็อกให้กับเด็กด้วย
เพราะยืนยันว่าเพราะอ่านี่เป็นคลิปวิดีโอที่โพสต์นะคะ โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก สุพนิษฐ์เลิศธนันค่ะ
บันทึกภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน
นครปฐมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนป้ายที่ติดที่กล่องกีต้าเนี่ยนะคะก็เขียนว่าจะนำเงินที่ได้
ไปใช้เป็นทุนในโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้น้อง
น้องนี่หมายถึงว่าเด็กนะคะ ในธุรกันดารนะคะ เยาวชน
ทีมข่าวได้ตรวจสอบก็พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในคลิปวิดีโอคือ
พันธุ์ตำรวจโทวีระนุษศิลป์อายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนค่ะ
แล้วมีคนเอาเงินมาให้เยอะนะ เดินมาไม่ขาดสายนะฮะ
ก็เห็นเป็นตำรวจก็เลยไว้ใจไงเชื่อว่าเงินที่ให้ไปบริจาคไป

นายตำรวจหัวใจอาสาท่านนี้ค่ะก็เคยเล่นดนตรีเปิดหมวก
เพื่อหาเงินไปช่วยผู้ประสบภัยที่เนปานเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วย
ครั้งนี้ผู้กองมาเปิดหมวกอีกแล้วหาทุนไปซื้อหมวกกระน็อกให้กับเด็กยากไร้
แถบธุรกันดาลเพื่อที่จะช่วยลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ
ไม่ได้ไปที่เดียวนะไปหลายที่นะ ไปหลายที่นะคะ
ผู้กองวีระได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวครั้งที่ไปหาเงินช่วยเหลือที่เนปานนะคะ
เล่าถึงที่มาที่ไปในการเริ่มเล่นดนตรีว่าเห็นว่าผู้ประสบภัยและเด็กด้อยโอกาสต้องการความช่วยเหลือต้อง
และตัวเองก็มีความสามารถด้านดนตรีก็ไม่อยากให้ความสามารถนี้ศูนย์เปล่านะคะเพื่อให้ทำแล้วรู้สึกสบายใจมีประโยชน์ก็เลยทำแบบนี้ทำมาแล้วสี่ครั้งด้วยค่ะครับ
ผู้กองวีระบอกว่าจะมาเปิดใจและเล่าถึงโครงการจิตอาสาต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะคะในตลอดข่าวติดตามกันได้ค่ะไทยรัฐทีวีนะคะวันอาทิตย์นี้หกมีนาคมค่ะ ครับ
เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป ผู้กองวีระ พบดิฉันแน่นอนค่ะ
ตลอดข่าว เพราะคุณจัดตลอดข่าวใช่ไหมคุณให้ผู้กองร้องเพลงให้ฟังนะ
ได้ เอออยากฟังอยากฟังสดนี่

ร้องด้วยกับผู้กองนะเพื่อไปเปิดหมวกด้วยกัน
เดี๋ยวคุณใบตองดิฉันร้อง